ค่ะ คุณผู้ชมชุดคำถามแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เรื่องของการที่จะพิจารณาว่าเกินกว่าเหตุไม่เกินกว่าเหตุเนี่ย

ถ้าเป็นฝั่งตำรวจเขาก็บอกว่าเขาทำตามยุทธวิธี
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของคนที่เขาโดนกระทำเนี่ยเขาบอกว่ามันเกินกว่าเหตุค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สพคหงหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มวัยรุ่นนะคะซึ่งตำรวจอ้างว่ากลุ่มเนี้ย
เขามีการแต่งรถซิ่งแล้วก็แข่งกันตำรวจเขาก็เลยไปตามจับนะคะ
แต่ประเด็นก็คือคนที่โพสต์คลิปบอกว่าตำรวจเนี่ยทั้งตบหน้าทั้งล็อกคอ
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันเกินกว่าเหตุดูคลิปกันค่ะ
ฟังความต้องฟังสองฝ่ายคุณผู้ชมช่วยฟังเรื่องนี้
จบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่า
ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะคะ
ขณะที่ตำรวจสภคหงสองนายไปจับกลุ่มวัยรุ่นชายคนหนึ่งในปั๊มน้ำมัน
บนถนนลบบุรีราเมฆอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามีการยื้อยุดฉุดกระชากัน
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายและหญิงค่ะครับ
สิบคนล้อมตำรวจด้วยความไม่พอใจพร้อมกับตะโกนด่าตำรวจว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุนะคะคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
มีการขึ้นแคปชั่นบรรยายบอกว่าจับวัยรุ่นล็อกคอตบหน้าหาดใหญ่
น้องคนนี้โดนลูกหลงจากกลุ่มวัยรุ่นที่แข่งรถกันแถวนั้น
พอกลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นเห็นตำรวจก็หนีกันไปหมดเหลือน้องคนนี้ซึ่งจอดรถอยู่เฉยหน้าเซเว่นในปั๊ม
ไม่ได้มากับกลุ่มที่แข่งรถตำรวจมาถึงจับล็อกคอตบหน้า
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์มาล้อมเพราะน้องคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่นะคะคืออันนี้ที่มาของต้นเรื่องค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการชี้แจงมาจากพันธุ์ตำรวจโทนิสิตสาและ
เป็นรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบรามชี้แจงบอกว่า
คืออย่างนี้คุณนักข่าวคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันลอยกระทง
ตำรวจไปพบกลุ่มวัยรุ่นนับร้อยชีวิตค่ะ
รวมตัวกันซิ่งแข่งรถบนถนน
ตำรวจเขาก็เลยมีการเปิดไฟกระพริบใส่
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นแยกย้ายกันหลบหนี
ตำรวจเขาก็เลยไล่ตามเข้าไปในปั๊มน้ำมัน

และรถจักรยานยนต์นับสิบคันจอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน

แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นขับรถหนี
ขับรถหนีเองแล้วก็เกี่ยวกันล้มเองนะคะ

วัยรุ่นคนนี้เสื้อแดงเนี่ยได้หนึ่งคนเป็นชายอายุสิบแปดปี

ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
ตามที่มีการโพสต์แล้วก็แชร์ต่อกันนะคะ
เมื่อตำรวจนำตัววัยรุ่นคนดังกล่าวมาสอบปากคำ
คุณเดาซิว่าตำรวจวัยรุ่นคนนี้บอกว่าไง ยังไงฮะ
วัยรุ่นเสื้อแดงยอมรับสารภาพบอกว่า
ร่วมอยู่ในรถแต่งซิ่งจริง

หลักฐานเนี่ยเขามีการนัดแข่งรถ
แข่งรถกันนี่เห็นไหม นัดแข่งรถกันเนี่ย ครับ

เพราะมีการดัดแปลงสภาพเพื่อแต่งซิ่ง
อกจากนี้ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมัน
พบว่าวัยรุ่นคนนี้อยู่ในกลุ่มแต่งซิ่ง
ทางตำรวจก็เลยมีการแจ้งดำเนินคดีทั้งหมดเก้าข้อหา

ตอนนี้อยู่ระหว่างได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะคะ
ส่วนคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็บรรยายเรื่องราวไม่รู้จริงหรือว่าเท็จเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่ากำลังจะตรวจสอบว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เข้าข่ายฐานความผิดหมิ่นประมาท
หรือว่าความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลนั้นเป็นเท็จนะคะ
ถ้าเกิดว่าใช่ก็จะฟ้องกลับ